พ่อแท้ร่วมกับแม่เลี้ยงลงโทษลูกสาวเจ็ดขวบอย่างรุนแรงคุณ
เป็นพาดหัวใหญ่เนี่ยเจ็ดขวบหลังเนี่ยเรียกว่าลายธรรมดาไหมไม่ลายธรรม
คือมันแดงทั้งหมดเลยอะไม่มีส่วนตรงไหนที่แบบมันมีทั้งรอยแผลเก่าแผลใหม่เลยนะเนี่ย
พอเด็กเปิดหลังให้ดูคุณผู้ชม เห็นภาพแล้วยังน่าตกใจ
ถ้าเห็นหลังจริงของเด็กจะน่าตกใจยิ่งกว่าฮะ
ไปดูภาพเลยนะฮะว่าเด็กมีบาดแผลเยอะขนาดไหนรอยช้ำรอยแดงขนาดไหนที่หลังนะฮะ แป๊บนึงนะ น้องเจ็บเดี๋ยวว่าจะไปเจอกันที่สภ.มาบตาพุธพี่ ครับ พี่เราเรานี่น้อง
โอ้โหเมื่อกี้เสียงมันหายไปนิดนึงนะคือเขาบอกว่ามันเป็นทั้งรอยเก่ารอยใหม่
คุณคิดดูสิสงสารน้อง

แล้วเด็กผู้หญิงโดนแบบนี้
เป็นร่องรอยที่เด็กผู้หญิงเจ็ดขวบคนนี้บอกว่าถูกพ่อกับแม่เลี้ยงตีนะ
มันมีทั้งรอยแดงที่เหมือนเพิ่งเกิดจากการถูกฟาดอย่างแรง
วกกับร่องรอยแผลเป็นซึ่งเป็นแผลเก่าแล้วฮะ
สภาพเนื้อตัวของน้องเนี่ยคุณลายไปทั้งตัวไม่แค่หลังนะที่ขาเห็นไหมฮะ
ที่ขาที่น่องที่แขนทุกแบบนูของผิวหนังเลย

เมื่อคืนนี้ตำรวจสพมาพตาพุธเจ้าหน้าที่พมและก็บ้านพักเด็กจังหวัดระยองนะฮะ
ต้องลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุทันทีคุณ
เพราะว่าชาวบ้านเขาแจ้งมาบอกว่าเด็กหญิงคนนี้ถูกทำร้าย

และเด็กนะคุณนะหนีออกจากบ้านเอง
เข้าไปหลบอยู่ในป่าสับปะรด

น้องกลัวนะคุณนะไปซ่อนตัวอยู่ในป่าในไร่สับปะรดเนี่ยนะฮะ
จนกระทั่งคุณชาวบ้านต้องออกตามหา
มืดตึ๊ดตือก็ต้องส่องไฟหาเด็ก

และอีกอย่างนะก็ถูกใบไม้ถูกใบย่า
มันบาด คือบาดอีกนะฮะนี่ครับ
และเจ้าหน้าที่ก็ไปพบกับพ่อแท้ของเด็กอายุ สี่สิบ ปี
แล้วก็แม่เลี้ยงของเด็กอายุแค่ยี่สิบห้านะฮะ
ทั้งคู่ก็รอให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่อยู่ด้วย
และยอมรับว่าเป็นคนลงโทษลูกเอง
เพราะว่าลูกดื้อไม่เชื่อฟัง

ก็เลยใช้ไม้แขวนเสื้อพลาสติกแบบแบนเนี่ยนะฮะ

นี่รอยนี่คือไม่ใช่รอยแบบไม้ขวัญเสื้อลวดนะ
เป็นไม้แขวนเสื้อแบนเนี่ยนะฮะ
และเด็กปีนออกจากบ้าน

แต่ครั้งนี้ปีนหายไปเลย

หนีเข้าไร่สับปะรดเข้าป่าสับปะรดเองนะฮะ
แล้วพ่อเป็นคนแจ้งชาวบ้านเองนะครับ

เพราะว่าพูดอะไรตอนนี้สังคมก็มอง

พ่อแม่มีให้กินลูกในบ้านนอนอยู่ดี

ลูกกินอยู่ดีไหมมีอะไรกินไหม

หนูบริสุทธิ์ถ้างั้นจะไม่เรียกเจ้าหน้าที่เลย โอ้โหเนี่ย
จากปากคำของจากปากของแม่เลี้ยง

ตีไปสองทีกับรอยแผลขนาดนี้เหรอ?
โอ้โหคือมันค้านสายตาของเจ้าหน้าที่ด้วยนะฮะ
ส่วนพ่อแท้บอกว่าไม่ได้ฟิลขาดนะ
แค่ตีสั่งสอนแต่ครั้งนี้ยอมรับว่า
ใช้ไม้แขวนเสื้อตีรุนแรงไปหน่อย
เพราะโมโหที่ลูกไปขโมยของที่ร้านค้า

ไม่งั้นโตขึ้นเดี๋ยวลูกจะไปลักกิน
ขโมยกินของคนอื่นเขา ตีสั่งสอนนะพี่ไม่ตีรุนแรงอะไรขนาดนั้น ใช้ไม้แขวนเสื้อครับพี่ หลายครั้งเลยครับพี่ ตีตีกี่ครั้งครับ ครับแล้วตอนนี้พี่รู้สึกไงบ้างรู้สึกผิดไหม รู้สึกผิดครับพี่ครับรู้สึกผิดที่ว่าให้พี่ครับตีเขาอะครับผมรู้สึกผิดครับ แล้วต่อไปต่อไปจะตีน้อง

แต่คำว่าตีสั่งสอนกลายเป็นแบบโหรอยเต็มตัวไปหมด

เช้าวันนี้ผู้สิทธิ์ข่าวก็เดินทางไปที่บ้านพักที่เกิดเหตุอีกครั้งนะครับ

ไม่มีใครอยู่บ้านตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วนะครับ

เมื่อวานเจ้าหน้าที่ให้พ่อแม่เซ็นเอกสารยินยอม

แล้วก็รักษาสภาพจิตใจให้เป็นปกตินะครับ

บอกว่าเท่าที่สังเกตเด็กหญิงค่อนข้างจะดื้อเงียบเหมือนกัน

แต่พฤติกรรมเหล่านี้มันต้องเกิดจากนี่

คือไม่โทษเด็กเลยต้องโทษผู้ใหญ่

ด้านของสารวัตรสอบสวนสพมาพตะพุธ

ใครมาแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ
ก็อยู่ระหว่างรอแม่แท้ของเด็กนะฮะ

ซึ่งจากการตรวจร่างกายเบื้องต้น

ตามกฎหมายต่อไปนะครับ